ไปดูเรื่องราวของการสอนคณิตศาสตร์

วิธีการท่องสูตรคูณยุคนี้สมัยนี้

ศูนย์ อาหาร อันนี้
R บวก R ลบ R คูณ

ส่วนอันนี้คืออะไร
ศาสตร์ ทำไมคำตอบแปลกอะคะ

เลย ใช่มันคือศูนย์อาหาร ร้านอาหาร อันเนี้ย โอ้โห
แต่ละคำตอบนี่มันช่างชวนหิวทั้งนั้นเลยนะ
แต่คำตอบสุดท้ายคืออะไรอะ มีคำตอบไหมคะ?
นั่นน่ะสิคำตอบสุดท้ายบอกเลยนะว่า

กำลังคุมอาหารอันนี้ใช่ปะ
จริงหรือเปล่าใช่เหรอ ไม่รู้

ก็มันยกกำลังไง ยกกำลัง คุมอ๋อมันประกบสองข้างไง คุมอาหาร

หรือว่าเป็นอาสองหาร ไม่ใช่
เอาเป็นว่าเราต้องไปเรียนหนังสือใหม่แล้วค่ะคุณ
ปวดหัวเหมือนกันนะโอ้โห
อะไรเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้อง
ช่วยมาเฉลยทีฮะไม่งั้นเถียงกันทั้งวัน
นั่นสิคุณหาคำตอบไม่ได้จริง
เออ ค่ะความรู้ที่เรียนมาเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นอะ